ข้าวของพ่อ ข้าวของแผ่นดิน
เมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พศ สองพัน

และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ได้เสด็จพระราชดำเนิน ยังทุ่งมะขามหย่อง
เพื่อทรงเกี่ยวข้าวด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง
เพื่อจะได้นำเมล็ดพันธุ์ไปใช้ในพระราชพิธี
จรดพระนางคันแรกนาขวัญ

สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ได้นำเสนอเป็นภาพหน้าหนึ่ง ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงโน้มพระวรกาย ใช้เคียวที่จัดเตรียมไว้
เกี่ยวข้าวด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง นับเป็นภาพแห่งความปลื้มปิติ
ที่ประสบกนิกรชาวไทยทุกคน และชาวนาทั่วประเทศ
ต่างซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณในเรื่องนี้เป็นล้นพ้น
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้ลงหน้าหนึ่งนำเสนอเรื่องราวที่
เสด็จพระราชดำเนินในครั้งนั้น ติดต่อกัน
โดยวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ได้ลงข่าวในช่วงการเตรียมการรับเสด็จ
โดยพาดหัวข่าวว่า กษัตริย์เกษตร ในหลวงเสด็จเกี่ยวข้าว
นำพันธุ์ใช้พืชมงคล ชาวอยุธยาสุดปลื้ม
โดยหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ได้เอ่ยถึงลำดับขั้นตอน
การเตรียมพิธีรับเสด็จและบรรยากาศการตกแต่งพื้นที่
เพื่อรอรับเสด็จโดยรอบว่ามีความสวยสดงดงามอลังการ
ส่วนฉบับประจำวันที่ สิบห้า พฤษภาคม ได้เล่าถึงการเสด็จพระราชดำเนินในครั้งนี้
พอสรุปความได้ว่า นับเป็นประวัติศาสตร์ของชาวนาไทย
ที่จะต้องจารึกไว้ในจิตใจตราบนานแสนนาน ที่ในหลวง
ซึ่งถือได้ว่าเป็นพระมหากษัตริย์องค์แรกของชาติไทย
ที่ได้เสด็จพระราชดำเนินทรงเกี่ยวข้าวด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง
เพื่อนำเมล็ดพันธุ์ข้าวไปใช้ในพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
ในวันพืชมงคลที่กำลังจะมาถึง
พร้อมกันนี้ทรงมีพระราชปฏิสันถารกับบรรดาพสกนิกร
ที่มาเฝ้ารอรับเสด็จอย่างใกล้ชิด ท่ามกลางเปลวแดดอันร้อนระอุ
ทรงทอดพระเนตรแปลงข้าวอันเนื่องมาจากพระราชดำริด้วยความสนพระทัยเป็นอย่างยิ่ง
ผลผลิตในแปลงนี้มีความสมบูรณ์มีความอุดมสมบูรณ์เป็นอย่างมาก
ซึ่งข้าวที่ปลูกเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวชัยนาทหนึ่ง
ซึ่งเป็นข้าวที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเกี่ยว
และได้พระราชทานให้แก่ผู้แทนกระทรวงเกษตร
เพื่อนำไปใช้ในพิธีพืชมงคล
ในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม
ก็ได้นำเสนอภาพหน้าหนึ่งอีกภาพ
เป็นภาพในหลวงทรงยืนคู่กับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ทรงพูดคุยและทอดพระเนตรท้องนา
ความในหนังสือพิมพ์ได้เล่าถึงเรื่อง

การตีมีด การทำเคียว

ทรงรับสั่งว่าไม่น่าเชื่อว่าจะคมมาก
มีพระดำรัสรับสั่งกับเจ้าหน้าที่ว่า
อยากให้มีการจัดตั้งสหกรณ์
ในบริเวณพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทย
ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการซื้อขาย

ทั้งนี้สมเด็จก็ทรงรับซื้อมีดจากช่างตีเหล็ก
อรัญญิกนี้ด้วย มหาราชกับชาวนาไทย
ไม่มีพระมหากษัตริย์องค์ใดในโลก
ที่ทรงทำนาเกี่ยวข้าว
และมีที่นาอยู่ในบ้านของพระองค์เอง
คำกล่าวที่เราได้ยินกันมาเนิ่นนาน

ของพระสงฆ์นิกรพวกเราเสมอมา
ก็คือเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับชาวนา
ซึ่งทรงมีความผูกพันอย่างลึกซึ้ง
สังเกตได้จากพระราชกรณียกิจ

ที่พระองค์ทรงตั้งมั่นในพระราชหฤทัย
ที่จะช่วยเหลือชาวนาอย่างจริงจัง
ทรงฟื้นฟูพระราชพิธีจรดพระนังคัลแรกนาขวัญในปี สองพันห้า
ทรงทำนาข้าวทดลอง โรงสีข้าวตัวอย่าง
ในพระตำหนักจิตรลดารโหฐาน
หรือทรงจัดตั้งธนาคารข้าวเป็นต้น

ซึ่งพวกเราอาจจะเคยได้ยินผ่านหูผ่านตามาบ้างอย่างเช่น
พระราชดำรัสที่พระราชทานแก่ผู้นำกลุ่มชาวนา

พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับการพัฒนาข้าวไทยความว่า
ข้าพเจ้ามีโอกาสได้ศึกษาการทดลองและทำนามาบ้าง
และทราบดีว่าการทำนานั้นลำบากอยู่มิใช่น้อย
จำเป็นต้องอาศัยพันธุ์ข้าวที่ดี และต้องใช้วิธีการต่างๆด้วย
จึงจะได้ผลเป็นล่ำเป็นสัน
อีกประการหนึ่งที่นานั้นเมื่อสิ้นฤดูทำนาแล้วควรปลูกพืชอื่นๆบ้าง
เพราะจะเพิ่มรายได้ให้อีกไม่ใช่น้อย
ทั้งจะช่วยให้ดินร่วน ช่วยเพิ่มปุ๋ยกากพืช
ทำให้ลักษณะเนื้อดินดีขึ้น เหมาะสำหรับจะทำนาในฤดูต่อไป
นี่เป็นพระราชดำรัสที่แสดงให้เห็นถึงทรงห่วงใยชาวนาไทย
และทรงเคยทดลองปฏิบัติด้วยพระองค์เอง
เพื่อให้ได้ศาสตร์หรือวิธีการที่จะมาแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวนาทั่วประเทศได้
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสนับสนุนให้มีการจัดตั้งธนาคารข้าว
เพื่อเป็นการเก็บรักษาข้าวไว้บริโภคเมื่อยามขาดแคลน
โดยมีผู้เก็บพิจารณาจำนวนข้าวที่จะให้ยืม และรับข้าวคืน
ราษฎรที่ต้องการยืมข้าวก็ให้ลงบัญชีไว้
เมื่อเก็บเกี่ยวได้แล้วก็ให้นำมาคืนธนาคาร
พร้อมด้วยดอกเบี้ยเป็นข้าวนำมาเก็บในธนาคารเป็นสมบัติของส่วนรวม
ธนาคารข้าวยังเป็นการสร้างรากฐานของการพัฒนา
สร้างความสามัคคีรู้จักการเรียนรู้การแก้ไขปัญหา
การมีส่วนร่วม มีความเป็นผู้นำ มีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์
ซึ่งจะก่อให้เกิดผลดีแก่ชุมชนนั้นต่อไปในอนาคต
ทรงมีพระดำรัสพระราชทานแก่สื่อมวลชนในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ว่า
ข้าวที่ออกเป็นสีลักษณะนี้เป็นข้าวที่มีประโยชน์
อย่างข้าวกล้อง คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยกินกัน
เพราะเห็นว่าเป็นข้าวของคนจน
ข้าวกล้องมีประโยชน์ทำให้ร่างกายแข็งแรง ข้าวขาวเมล็ดสวย
แต่เขาเอาของดีออกไปหมดแล้ว มีคนบอกว่าคนจนกินข้าวกล้อง
เรากินข้าวกล้องทุกวัน เรานี้ก็คนจน
ทรงให้ความสำคัญกับพระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฟื้นฟูและปรับปรุงพระราชพิธี
จรดพระนางคันแรกนาขวัญ และได้มีพระราชดำริจัดทำพันธุ์ข้าว
ทรงปลูกพระราชทาน ทรงให้ความสำคัญและตระหนักในพระทัยว่า
เป็นพระราชพิธีเก่ามีมาแต่โบราณ ที่เสริมสร้างขวัญและกำลังใจแก่เกษตรกรของชาติ
โดยจะได้เห็นภาพที่พระองค์เคยเสด็จในพระราชพิธี
ดังที่เคยสร้างความปลื้มปิติให้แก่เหล่าประสบนิกรเกษตรกรและชาวนาไทยที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นภาพที่อยู่ในใจแห่งความทรงจำของเราปวงชนชาวไทย

ทรงระลึกและตระหนักในอาชีพชาวนาและเกษตรกรไทยว่า
เป็นฐานหลักอาชีพของราษฎรของพระองค์เอง
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระเมตตาต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย
ทรงทุ่มเทพระวรกายบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ
ด้านการพัฒนาข้าวไทย และชีวิตความเป็นอยู่ของชาวนา
ทำให้แผ่นดินไทยที่เคยแห้งแล้ง
กลายเป็นแผ่นดินทองของเหล่าประสบนิกร
ความทุกข์ยากลำบากแปรเปลี่ยนเป็นความสุขสบาย
ตลอดระยะเวลาที่ทรงครองสิริราชสมบัติ
เรามักจะเห็นภาพของพระองค์ท่านทรงงานอย่างหนักอยู่เสมอ
ซึ่งแต่ละครั้งแต่ละหน เป็นภาพที่ทำให้เราน้ำตาปริ่มอยู่ตลอดเวลา